ที่เดินทางไปที่สวนสันติชัยปราการ

โดยบรรยากาศวันนี้ก็เป็นไปอย่างสงบเงียบแล้วก็เรียบร้อยนะครับ
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณชฎารัตน์โภคธนวัฒน์ครับ
แสงไฟระยิบระยับจากทูบเทียนในกระทงที่ลอยอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา
บริเวณท่าน้ำสวนสันติชัยปราการ
เพื่อเป็นการสืบสารประเพณีลอยกระทงของไทย
โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างเงียบสงบ
แต่ยังคงมีทั้งประชาชนชาวไทยและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ทยอยเดินทางมาเพื่อลอยกระทงในคืนนี้ค่ะ
ประชาชนบางคนที่มาร่วมงานสืบสารประเพณีลอยกระทง สองพัน
สวนสันติชัยปราการในปีนี้บอกว่า
แม้บรรยากาศจะไม่คลึกคลื้นเหมือนปีที่ผ่านมา
แต่รู้สึกดีใจที่ยังได้สืบสารประเพณีไทย
รวมถึงใช้โอกาสนี้ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่
ก็จะขอพรแบบให้ครอบครัวมีความสุข
ร่มเย็นเป็นสุขบ้านเมือง ไม่ทะเลาะวิวาสซึ่งกันและกันอะไรอย่างนี้
แล้วก็ขอให้อยู่ด้วยกันแบบรักไข้สามัคคีตามที่พระองค์ท่านได้สอนไว้
ก็เลยบอกสอนลูกมาแบบอย่างนี้มันก็เลยไม่ได้อะไรมากค่ะ
มาเงียบ แล้วก็ปกติจะคึกคลื้น สนุกสนานเฮฮา
ปีนี้ก็จะเงียบแบบแต่ก็ยังดีที่ได้จัดงาน
ได้เด็กมีแบบสืบทอดทุกปีให้เด็กได้รับรู้
ภายในงานยังมีซุ้มสาธิตการประดิษฐ์กระทงจากวัสดุธรรมชาติ
เครื่องแขวนและการร้อยมาลัยดอกไม้
รวมทั้งสาธิตวิธีการทำขนมไทยโบราณต่าง
เช่นช่อม่วงฝอยทองและลูกชุบค่ะ
นอกจากนี้นะคะภายในงานยังมีการจำลองพิธีอาบน้ำเพ็ญ
ตามความเชื่อที่ว่าถ้าได้อาบน้ำเพ็ญในคืนพระจันทร์เต็มดวงแบบนี้แล้ว
จะทำให้มีโชคลาภมีเสน่หมเมตตามหานิยม
และประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาบอกว่า
การจัดงานในปีนี้เป็นไปอย่างเรียบง่าย
เน้นสืบสารประเพณีและวิถีไทย
เพราะยังอยู่ในช่วงไว้ทุกข์ค่ะ
หลังจากที่พระองค์ท่านสวรรคตเนี่ย
ยังไงก็ตามเนี่ยอันดับแรกเนี่ย
เราคิดว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่า

โดยเฉพาะยิ่งขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมเนี่ย
ซึ่งเป็นสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ท่าน เห็นความสำคัญมาโดยตลอด
ในการที่จะทำนุบำรุงนะคะ
แล้วก็ในการที่จะส่งเสริมให้ความเป็นไทยเนี่ย
คงอยู่กับประเทศไทยตลอดไป
หลายคนที่มาร่วมงานสืบสารประเพณีลอยกระทงในวันนี้
ยังมาเพื่อรอชมปรากฏการณ์ดวงจันทร์เต็มดวงใกล้โลกที่สุด
โดยจะมีความสว่างมากกว่าปกติ
ทำให้แสงจันทร์ในคืนวันลอยกระทงปีนี้
ส่องสว่างงดงามเป็นพิเศษค่ะ ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐ